ไปเลยคุณผู้ชมค่ะจะพาขึ้นเขา
ไปชมความงามนะคะที่คุณผู้ชมเห็นกันอยู่นี่แหละ
คือวัดพุทธาวาสภูสิงศ์
บนยอดเขาภูสิงตำบลภูสิง
อำเภอสหัสขันจังหวัดกาลสิน
ที่วัดแห่งนี้นะต้องบอกเลยว่า
กำลังเป็นสถานที่ที่เหล่าบรรดานักท่องเที่ยว

คุณดูภาพมุมสูงสิคุณอยากจะขึ้นไหม

คุณต้องไต่บันไดขึ้นไปตรงนี้เขาเรียกว่าบันไดสวรรค์
จะมีบันไดสวรรค์ทั้งหมดเนี่ยหกร้อยห้าสิบสี่ขั้น

ต้องไหวค่ะใจเราต้องสู้ก่อนนะคะ
ขึ้นบันไดไปค่อยขึ้นไปนะคะ
ขึ้นไปถึงเนี่ยคุณก็จะได้ชมความงดงาม
ของวิวธรรมชาติบนยอดเขาภูสิง
สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณสามร้อยสี่สิบหกเมตร
ค่อนข้างสูงบรรยากาศดีคุณมองเห็นวิวทิวทัศน์ของ
ได้ขึ้นสวรรค์แบบว่าจริงไม่ต้องตายจริง
ก็ได้ขึ้นสวรรค์เพราะว่ามันสวยมาก
ต้องใช้คำนี้ด้านบนคุณขึ้นไปคุณจะสัมผัสกับ
อากาศบริสุทธิ์ก่อนเลยนะคะ
เย็นด้วยช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ดีไม่ดี

แล้วมองออกไปแบบสามร้อยหกสิบองศา
ก็จะเห็นทั้งป่าไม้สายน้ำทอดยาวแบบสุดลูกหูลูกตา
นักท่องเที่ยวที่มาก็ถ่ายรูปติดอกติดใจกันไปนะคะ

ยังเป็นที่ประดิษฐานของพระพรมภูมิปาโล
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่
หน้าตักกว้างสิบเมตร
สูงสิบห้าเมตรองค์ใหญ่ตรงานแบบนี้
หลายๆคนที่ขึ้นมาก็มักจะมากราบไหว้ขอพรเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตก่อนด้วยนะจ๊ะเห็นแบบนี้แล้วต้องบอกเลยว่าพลาดไม่ได้
ไปกันได้ที่วัดพุทธวาสภูสิงห
บนยอดเขาภูสิงตำบลภูสิง

วันนี้เราก็เลยอยากจะแนะนำกลับไปว่าสถานที่แห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแห่ง
อย่าว่าไปเดี๋ยวเขารู้กันหมด